นมแล้วก็ก้นเลยงานนี้จะมีโกรธหรือเปล่า
แล้วก็ขอถามความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นข่าวที่ตอนนี้ลือสะพัดวงการเลยนะคะ
ว่ามีนางเอกดังย่องฝากท้องหากเป็นใบเตยจะทำยังไง

โหดนะแต่เราก็รู้สึกว่าเออก็ตามที่เขียนเลยว่า
ก็เป็นนมแล้วสะโพกเลยค่ะก้นเลยค่ะ
คือเป็นสาวแบบไซมินิมากก็จะได้ไม่ได้มีช่วงตัวยาวอะไรให้เห็นนะคะ
เรารู้บางทีว่าเขาไม่ได้หยาบคายอย่างนี้แต่ว่าคือบางทีเราก็ขอได้แบบอธิบายบ้างละกัน
เขาพูดมายังไงเราก็มีสิทธิ์พูดกับเขาไปในแบบที่เป็นเรื่องจริง

ไม่ว่ายังไงค่ะเขาก็เฉยแต่เขาไม่ค่อยชอบรูปอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะ
เขาก็ยังบอกเลยว่าลองทำไมอะไรอย่างนี้

ส่วนถามความคิดเห็นค่ะ มันมีข่าวลือ
ถ้าสมมุติใบเตยโดนลือว่าเป็นแบบนางเอกตั้งท้องอะไรที่เขาลือกันเนี่ยจะมีวิธีจัดการยังไงบ้าง
อย่างที่เขาพูดเขาเหตุกล่าวหามันก็ต้องออกมาแถลงข่าวยอมรับในความจริง
เพราะไปเลยว่านะวันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติมาก
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายยังไงก็อยากให้ดาราทุกคนเนี่ยพูดความจริง
จริงค่ะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายและความจริงก็มีเพียงแค่หนึ่งเดียว
แล้วใบเตยก็เป็นคนจริงด้วย
ถูกต้องตอบแบบจริงจังมากเลยนะแล้วไม่กลัวไม่แคร์ใครด้วย
เป็นคนตัวเล็กไซมินิอะนมแล้วก็ก้นเลยทำไม
คือหลายคนชอบบอกว่าใบเตยเนี่ยขายาวแต่จริงเขาเป็นคนช่วงล่างยาวแต่ช่วงบนสั้น